คุณผู้ชมคะพาไปที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะตอนนี้ต้องตรวจสอบสถานการณ์น้ำนะคะ
เพราะว่าน่าเป็นห่วงจริงตอนนี้เนี่ยน้ำท่วมทะลักเข้าเขตเมือง
ท่วมสูงประมาณสักสามสิบเซนติเมตร แล้วก็ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ครับ
ชาวบ้านก็กลหนพอสมควรเพราะน้ำพอมาเนี่ยโอ้โห
ขยับขึ้นขยับขึ้นเรื่อยท่วมสูงค่อนข้างเร็วอะค่ะ
ไปตรวจสอบจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
รายงานมาจากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ตอนนี้นะครับในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนั้นก็พบว่ามีฝนตกโปรยปลายลงมานะครับ
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั้นก็ตกลงมาอย่างหนักทำให้นี่เป็นอีกหนึ่งปัญหาของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ที่จะมีมวลน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากที่เดิมนั้นก็มีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ด้านหลังผมนะครับตอนนี้ก็คือที่หน้าวิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ของวิทยาลัยนั้นก็ได้ทำการป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้มวลน้ำเข้าไปยังวิทยาลัย
ด้วยการนำกระสอบทรายนะครับมากั้นไว้บริเวณประตูทางเข้านะครับ
ซึ่งพื้นที่ตรงบริเวณนี้เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับก็ถูกน้ำท่วมขังอย่างหนักเช่นเดียวกัน
แต่ว่าปีนี้ทางกรมชลประทานนะครับโดยผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบสี่นั้น
ก็ได้แจ้งว่าน่าจะน้ำนั้นมีจำนวนมหาศาลมากกว่าเดิมนะครับคือจากที่ปลายปีห้าเก้านั้นจะเร่งระบายน้ำอยู่ที่สองร้อยสามสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แต่ว่าปีนี้แล้วก็ในขณะนี้เนี่ยทางเขื่อนเพชรนะครับ
เร่งระบายน้ำอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นั่นก็หมายถึงว่ามวลน้ำนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและก็น่าจะท่วมพื้นที่ชั้นในของจังหวัดเพชรบุรีอย่างแน่นอนนะครับ
เพราะว่าโดยธรรมชาติของจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ในแม่น้ำเพชรนั้นจะสามารถรองรับน้ำได้เพียงสองร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้นนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีนะครับถึงมาตรการป้องกันน้ำไม่ให้มันไหลเข้าไปยังพื้นที่ชั้นในของโรงเรียนครับ
ครับสวัสดีครับ ครับอ่าท่านท่านท่านผู้ในการครับ
ตอนนี้เรามีมาตรการป้องกันวิทยาลัยเรายังไงบ้าง ครับเรามีมาตรการป้องกันถึงสองชั้น ชั้นที่หนึ่งคือเรามีเครื่องสูบจำนวนสี่ตัว
ที่จะสูบออกในกรณีที่น้ำไหลเข้า และมาตรการที่สองนะครับเราก็ได้ความร่วมมือจากศิษย์เก่าที่เอากระสอบทรายมาให้
จากคุณครูจากนักเรียนนักศึกษาปัจจุบันจากท่านผู้บริหารท่านรองผู้อำนวยการนะครับ
มาช่วยกันกั้นเพื่อไม่ให้น้ำนี่ไหลเข้าในในวิทยาลัยของเราครับ คาดว่าจะป้องกันได้ไหมครับ
คาดว่าจะป้องกันได้เพราะเราดูแล้วสภาพน้ำข้างในนี้ แห้งครับมีมีมีไม่มากนัก
ซึ่งคาดว่าเราจะดูแลรักษาวิไลของเราเนี่ยให้ปลอดภัยจากการที่น้ำท่วม
เพื่อไม่ให้เครื่องจักรสื่ออุปกรณ์ต่างๆได้ชำรุดเสียหายครับผม
ขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งตรงข้ามของวิทยาลัยนะครับ
ซึ่งก็คือในฝั่งตรงข้ามนั้นก็คือวิทยาลัยอีกเช่นเดียวกันนะครับ
จะเห็นได้ว่าในขณะนี้นะครับมีมวลน้ำนั้นได้ไหลเข้าท่วมทุกพื้นที่
บริเวณนี้แล้วนะครับโดยในพื้นที่ข้างในนะครับ
ระดับน้ำนั้นจะสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรนะครับ
แล้วก็พบว่าได้ไหลเอ่อเข้าข้ามถนนนะครับแล้วก็เข้าไปยังบริเวณภายในวิทยาลัยเทคนิคแล้วอย่างต่อเนื่องนะครับ
และนี่นะครับผมก็จะพามาดูตรงพื้นที่บริเวณนี้
หากคุณผู้ชมนะครับมองเข้าไปตามกล้องของเราแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า
ในพื้นที่นั้นมีมวลน้ำอยู่เต็มทุกพื้นที่นะครับแล้วก็พบว่าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ
แล้วก็เพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยด้วยเช่นเดียวกันครับ
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับเมื่อช่วงค่ำผมมีโอกาสได้คุยกับ
ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบสี่นะครับซึ่งท่านก็บอกว่า
ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนั้นมีความน่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เฉพาะพื้นที่ชั้นในเพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อข้างต้นนะครับว่า
น้ำนั้นมีจำนวนมหาศาลมากกว่าปลายปีห้าเก้า
สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากจังหวัดเพชรบุรีครับ
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มด้วยนะคะ